ไปทำพิธีกองไฟต่างนานา
แล้วท่านก็มีภาพหนึ่งนั่งอยู่มีอาวุธ
ชายหญิงก็นั่งเหมือนมีรอยสักเหมือนกันทำพิธีอะไรแบบนี้คุณผู้ชมครับ
เราก็อยากรู้ว่าเป็นพระจริงพระปลอมตามไปถึงที่พักสำนักสงฆ์เลย
แต่ว่าไปดูคลิปที่เป็นต้นเรื่องกันก่อนครับ
กำลังคิดอยู่เหมือนที่เจ้าหน้าที่ของเราพูด
ไปได้กันไงเพลงหมอลำกับเทพศิวะ

การไหว้ครูของของทางพรามทางเทพเขานะ
เพลงเขาจะแนวแบบอินเดีย
แนวนั้นเอออันนี้มันทำนองเหมือนเป็นงานหมอลำงานบุญอะไรอย่างเงี้ยเนอะ

ในคลิปนี้จะเห็นพระรูปหนึ่งนั่งบนแท่นพิธีครับ
กางแขนทำท่าคล้ายกับกำลังประทานพรให้เป็นพระประธานพรนะครับ
แล้วก็มีการปรับพรมน้ำมนต์ให้กับชายหญิงที่ร่ายรำมีอาการของขึ้น
ประกอบเพลงที่มีเนื้อหากับเรื่องของสมัยพุทธกาลต่างนานานะครับ
เอาอีกคลิปหนึ่งเป็นกลางคืนหน่อย
เดี๋ยวจะมีจังหวะที่นางรำในพิธีเดินเข้าไปไหว้พระสงฆ์
แล้วพระก็มอบผ้าสีขาวให้จับมือให้นางรำไปนะโดยตรงเลยครับ
ซึ่งมันก็ผิดแผกไปจากที่พระสงฆ์ควรจะทำกับศรีกาเนอะนี่นี่
ศรีกาก็ยืนรับแบบนี้ฮะแล้วก็ยังมีการสูบบุหรี่ระหว่างทำพิธีด้วยนะครับ
เรายังไม่รู้ว่าตอนแรกท่านเป็นพระจริงหรือพระปลอมอย่างไร
ผู้สิทธิ์ข่าวก็เลยเดินทางไปที่ที่พักสงครองเล็กสามัคคีธรรม
อยู่ที่อุทัยธานีนี่ครับนะฮะ
ก็เคยเป็นสถานที่ที่จำวัดของพระสงฆ์ในคลิปนี่แหละเราก็ได้ข้อมูลมานะฮะ
โดยที่พักสงฆ์เนี่ยเป็นที่พักสงฆ์ขนาดเล็กไม่ได้ใหญ่อะไรมาก
อยู่กลางป่าครับกลางป่ากลางเขาในหมู่บ้านก็มีพระอยู่สองรูปแม่ชีอยู่สองคนนะครับ
นะฮะก็ไปพบกับพระอดีศรนิสโพนะครับเป็นรักษาการผู้ดูแลที่พักสงฆ์ครองเล็กสามัคคีธรรม
ท่านก็บอกว่าคือพระที่เห็นในคลิปนั้นเป็นพระจริงนะ
ท่านเคยมาจำพรรษาที่นี่ตั้งแต่สิบปีก่อนนู่นแหละนะครับ
จำพรรษาก็มีการทำพิธีไหว้ครูที่กุฏิบนเขาเหมือนกัน
นะแต่พระตัวท่านที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยท่านก็ไม่เคยเข้าไปดูว่าพระรูปนั้นทำอะไรหรอก
นะก็ไม่ค่อยรู้เรื่องราวของพระท่านหรอกนะฮะ
แต่เคยได้ยินได้เห็นลูกศิษย์เดินทางมาพบท่านบ่อย
หลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่ที่วัดแถวอำเภอบางรกรรมพิศนุโลกได้สี่เดือนแล้ว
แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกลับมาอีกเลยนะฮะ
วมในการที่อยู่ในผ้าเหลืองด้วยก็ตกใจเหมือนกันแต่พิธี
กรรมที่มันเกิดขึ้นก็คิดว่าส่วนตัวพระท่านเองก็คิดว่าพระ
รูปนั้นทำไม่เหมาะสมหรอกนะครับพระอดีศรยืนยันว่าคลิปดัง
กล่าวไม่ได้เกิดขึ้นที่ที่พักสงฆ์ ครองเล็กสามัคคีธรรมแห่ง
นี้นะฮะเพราะเคยนะเคยขอว่าอย่าทำแบบนี้นะไอ้เรื่องการเข้าทรง
ต่างอย่าทำเด็ดขาดนะซึ่งที่พักส่งที่เนี่ยก็ไม่เคยมีเรื่อง
เสียมาก่อนแต่ไม่รู้ว่าที่เกิดในภาพนี้มันเป็นภาพที่
อื่นหรือเปล่าหรือเกิดขึ้นบนกุฏิเมื่อแต่ก่อนหรือเปล่ายังไม่
ทราบแต่ยืนยันว่าไม่ใช่ที่นี่นะครับไม่รู้ว่าท่านไปตั้งสำนัก
ที่ไหนอย่างไรหรือเปล่าเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนนะแต่เบื้องต้นเดี๋ยวต้องให้
งค์อย่างไรบ้างนะฮะแต่ว่าการไปถือเนื้อต้องตัวแตะตัวศรีกา
ต่างมันก็ผิดวินัยสงฆ์อยู่แล้วล่ะนะครับ